มาดูประเด็นอาทยากรรมกันบ้างนะครับ

มาดูที่แรกก่อนเป็นเหตุยิงกันที่หน้าอบต บางอ้อที่นครนายยกนะครับ
ชายหญิงขี่รถจักรยานยนต์กันมา
และปรากฏว่าถูกชายมือปืนตามประกบเรียกให้จอด
มีการพูดคุยเจรจากันจากนั้นมือปืนเนี่ยนะครับ
ถีบรถจักรยานยนต์ของชายหญิงคู่นี้
แล้วก็จ่อยิงทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ตอนนี้ตำรวจทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
นั่นคืออดีตสามีที่มาตามง้อขอคืนดี
ขอคืนดีไม่สำเร็จก็เลยยิงทั้งฝ่ายหญิง
ซึ่งเป็นอดีตภรรยาส่วนฝ่ายชายนั้นเป็นแฟนคนใหม่ของอดีตภรรยานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
บริเวณด้านหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลบางอ้อ

ตำรวจได้รับแจ้งเหตุจึงเข้าตรวจสอบ
พบรถจักรยานยนต์คาวาซากิสีส้มดำ

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านนา
ทราบชื่อก็คือนายสมชาติชื่นชมอายุ ยี่สิบหก ปี
แล้วก็นางมาลีรอดเสงี่ยมอายุ สามสิบสี่ ปี

ซึ่งต่อมานะครับนางมาลีเสียชีวิตครับ
จากการสอบสวนทราบว่านายสมชาติ
ผู้บาดเจ็บเป็นเจ้าหน้าที่โยธาอบตบางอ้อ
คบหาดูใจกับนางมาลีมาประมาณสองเดือนเศษ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุนะครับนายสมชาติขี่รถจักรยานยนต์ออกจากอบต.
โดยมีนางมาลีนั่งซ้อนท้ายออกไปด้วยกัน
โดยมือปืนมาดักรออยู่ที่สาราหน้าอบตครับ
เมื่อมือปืนเห็นทั้งคู่ขี่รถออกมาเรียกให้จอด
แล้วก็เข้าไปถีบรถของนายสมชาติจนล้มลงไปข้างทาง
แล้วเดินตามไปนะครับพร้อมกับชักปืนจ่อยิงที่ศีรษะของนายสมชาติไปหนึ่งนัด
ส่วนนางมาลีถูกยิงที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัด
จากนั้นคนร้ายวิ่งไปขี่รถบิ๊กไบท์ที่จอดอยู่หน้าสารา
ขับหลบหนีไปทางสี่แยกบางอ้อมุ่งหน้าถนนรังสิตนครนายกนะครับ
แนวการสืบสวนของตำรวจก็ทราบว่าผู้ต้องสงสัย
คือนายชะยทัศน์รอดเสงี่ยมอายุ สามสิบหก ปี
ซึ่งเป็นอดีตสามีของนางมาลีผู้ตาย
ตามคำให้การของพยานในที่เกิดเหตุ
เพราะว่ามือปืนสวมหมวกกันน็อกสีดำสวมเสื้อดำ
คร่อมรถบิ๊กไบท์รออยู่ที่หน้าสาราบริมทางนานหลายชั่วโมงแล้วนะครับ

ล่าสุดตำรวจได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

โดยเฉพาะตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้จุดเกิดเหตุ
เรื่องต้นนั้นกล้องวงจรปิดจับภาพชายชุดดำ

แต่ยังไม่สามารถออกหมายจับผู้ก่อเหตุได้
เนื่องจากหลักฐานจากภาพกล้องวงจรปิด
ยังไม่เห็นหน้าของผู้ก่อเหตุชัดเจนนะครับ
แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานนะครับว่า
มือปืนน่าจะเป็นอดีตสามี
มาตามง้อขอคืนดีกับผู้ตายก็คือนางมาลี
และเกิดความหึงหวงมาดักรอ
จนกระทั่งยิงทั้งอดีตภรรยา
แล้วก็ยิงทั้งแฟนใหม่ของอดีตภรรยาด้วยนะครับ